เฮ้ย รอดจอแดนจอแดน
ระวังค่ะ

บ่แม่นผาแดงบ่มี

ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้ ร้องได้ยกกำลังซ่า

เด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่
รอบรอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายกรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
รอบที่หนึ่งยกที่แปดน้องไมตี้
สามารถเรียกคะแนนจากกรรมการไปเพิ่มให้กับทีมสามหนุ่มสามซ่า
ตีเสมอทีมเสือคนละถ้ำได้สำเร็จ
มาวันนี้ถึงคิวของน้องนนน้องเล็กสุด
จะต้องมาเจอกับน้องฟาริสพี่ใหญ่สุดของอีกทีม
ใครจะคว้าคะแนนยกนี้ต้องมาเชียร์กันต่อใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของ
เด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

กรรมการอยู่ครบทั้งสามท่านนะครับ
พี่หอยพี่ไอ้พี่ฝนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ

ตอนนี้เดินทางมานะครับในรอบที่หนึ่ง
ยกที่เก้าเป็นยกสุดท้ายของรอบแล้ว
มาพบกับเด็กซ่าทั้งสองทีมครับ
และในยกนี้นะครับน้องนนท์นะครับเลือกเพลง
ริมฝั่งหนองหานนะครับของพี่มนต์แคนแก่นคูณนะครับ
น้องนนท์ครับเป็นยังคือเลือกเพลงนี้ครับ
ผมมักเพลงนี้แล้วก็เป็นสไตล์ของผมเลยครับ

และน้องฟาริสนะครับเลือกเพลงคนใจง่ายนะครับของพี่ไอซ์สลันยูนะครับ

เพราะว่าวันนี้เนี่ยฟาริสอะเห็นพี่ฮายเป็นกรรมการด้วยครับ
ก็เลยเลือกเพลงนี้เพราะว่าตอนที่นับถือพี่เขาเป็นไอดอล
ก็เลยอยาก มาร้องให้พี่เขาฟังนิดนึง อ๋อ

ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยไป เย้
ตอนนี้เป็นการเจอกันระหว่างพี่ใหญ่ของทีม

ครับต้องมาประชันบทบาทกันนะครับ

ดูจากสรีระร่างกายของฟาริสผมให้ทายว่าเขาชอบกีฬาอะไร

นี่ถ้าหุ่นแบบนี้ก็ต้องแบบประมาณ

เฮ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำชะนี

เพราะว่า เลี้ยงเลี้ยงมือธรรมดา แรก อ่า

ใช่เลย ใช่เลย เฮ้ ย ระหว่าง ขา แล้วก็ step ที่สี่ครับ เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง

ก็ได้ทั้งวันเลยก็ได้ทั้งปีเลยก็ได้ครับ

ลูกกินนมลูกกินนม อ่า
อ่า

ลอง นี่ โอ้โห โอ้โหเท่มากอะ

พี่หอย รอดรอดรอดวางขา รอดวางขาจอแดนจอแดนรอดวางขา

จริงไหมคะพี่อ๋อย

เหรอจริงป่ะเนี่ย มีมีแป้นไหม จริง แป้นให้หน่อยยืน นิ่งๆยืนนิ่งๆ

ไม่ไม่เอาดีกว่าผมอยากได้แบบสเต็ปนี้ครับ
ไหนคะ ปึ้งปึ้ง ตำแป้นแล้วค่อยลง ชิงแป้น ชิงแป้น

โอเค โอเค เถอะไปนิดนึงมันใกล้ไป

ทีนี้เอาชิ่งแป้นชิ่งแป้น
พี่หอยเป็นห่วงนะ

เอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมไม่ผมคือผมไม่ค่อยแม่นต้องให้พี่แซคครับ

เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ตอนที่ปล่อยตอนไมเคิลเนี่ยมึงไม่แท้งกูใช่ไหม

เอาต้องชิงชิงแป้น เออชิงแป้น
เดี๋ยวเร็วๆกัดกรามจะแตกอยู่แล้ว

เออ ชิงเต้นชิงเต้น

ลืมเรืองนะลูก

มึงไม่โยนกันสักทีโยนเลยดีกว่านะฮะ

เนี่ยเราบอกว่าโอโหสิเด็กไปแล้วไง

แค่นี้ อ๋อเป็นอ๋อ
ต่อยมวยแบบไหมไทยเขาทำยังไงลูก
อะดนตรีมาค่ะ
และถ้าปัสสาวะแบบไหมไทยอะลูก

เอาล่ะพี่แจ๊คในรอบนี้อะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้ครับลูก
ในยกนี้นะครับจะเป็นการประชันกันระหว่างลูกทุ่งหมอลำนะครับ
ปะทะกับเพลงป๊อปครับผม
ครับผมก็คือพี่โตศักดิ์สิทธิ์นะครับ

เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่วันนี้ขอบคุณพี่เลี้ยงมากครับ เชิญประจำที่ ห้อง ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ ครับ
เก้าเริ่ม น้องนนท์ วันนี้มาบทเพลงอะไรครับ ครับ
ริมฝั่งน้องหานครับ
ริมฝั่งน้องหานจากน้องนนท์ครับ
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหานอายนัง
เบิ่งฟ้า คิดฮอดแก้วตาเจ้า
ไปสิเลอ พระธาตุเชิงชุ่มถาม
ข่าว ผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอ
ใจเข้มคือเกลอแท้บ่
น้องสาว
ฝนโปรยจากฟ้าเหมือนน้ำตาไหล
ในใจของอาย
เป็นห่วงคนไกลบ่มีข่าวคราว
น้ำละอ่างน้องหานฝูงปลา
ชวนกันพาลอยลงลำเปล่า
ดังใจผู้สาวที่ไปหวัง
วัง อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่ง
ไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมข่าว
คิดฮอดความหลัง
ยานผู้เขียวใบหม่อน
ไปลบคำวอนของคนมีตัง
ยานเขาเด็ดนางไปใส่
ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหาน
เป็นสีโศกโศกส่งใจกับหนูไปบอก
คน งามเจ้าสีนานวลของอาย
คันบ่ลืมไล่หักและถ้อยคำ
อยากให้กลับลำ
ทุ่งหนองหาน
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมข่าวคิดฮอดความหลัง
ย่านผู้เขียวใบหม่อน ไปหลงคำวอนของคนมีตัง ย่านเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศกส่งใจกำหนไปบอกคนงาม
เจ้าสีนานวลของอายคันบ่ลืมไล่หักและถ้อยคำ อยากให้กับลำ
ทุ่งหนองหาน ขอบคุณครับ ความน่า

ยังมีมนต์มากเลยนะช่องเสียงของความเป็นอีสาน
ฟาริสเป็นยังไงบ้างครับลูก

ไม่แปลกใจอยู่แล้วครับน้องร้องดีทุกรอบอยู่แล้วครับ
มาฟังเสียงจากคณะกรรมการนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะลูกนะ
อันว่าเป็นธรรมชาติมากลูกเอ้ย

พี่จินตลาครับช่วยคอมเมนต์หน่อยฮะใช่
ป่าในส่วนของกันอ๋อ
คือเป็นจังสีได้จะได้
เยี่ยมมากครับ
อหย่างนะ กลับมาคอมเมนต์เหมือนเดิม

ต้องบอกว่าน้องนนท์เนี่ยเขามีพรสวรรค์ที่เป็นธรรมชาติมากเลย
เหมือนเขายืนอยู่เฉยๆแล้วมีลมลำ
ยพัดมาแล้วเขาก็ แล้วเขาก็ขยับขยับขยับขยับของเขาได้เลยอะ
มันธรรมชาติมากแล้วมันลงล็อกดนตรีด้วยนะครับ

ซึ่งมันกลายเป็นพี่มนต์แคนกับพี่ไหมไทยมาผสมกัน
แล้วมันออกมาหลงโตมากเลยลูก
พี่ฝนครับหามือนีกะเป็นธรรมชาติ

พี่พูดคำนี้มันเยี่ยมมากเลยพี่ไอชอบมากเลยครับ ขอบคุณครับพี่ไอซ์ครับ พี่ฝนครับ ค่ะมือนี้ก็เป็นธรรมชาติอ้าว พี่จินยัง ไม่กลับ พี่จินยังไม่กลับ คาย คายพี่จินออกมา เดี๋ยวนี้
เรื่องคีย์เขาเนี่ยหูเขาดีมาก
คีย์เขาจะตรง เขาจะไม่เพี้ยนอะ ครับ
แล้วช่วงไหนที่มันต้องสูงเขาก็เหมือนหลบขึ้นไป

ฝนเชื่อว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำได้ยังไง
ใช่ไหมลูกมันเป็นเอง นี่คือพรสวรรค์ ค่ะ
แล้วพี่ฝนชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ
โอ๊ยแม่ครับเนี่ยมันตรงเนี้ยพี่ฝนต้องการตรงเนี้ยลูกมันน่ารัก
พี่ฝนก็หวังจะฟังเพลงต่อๆไปของน้องนนท์และ

พี่ชอบการขึ้นเสียงสูงของนนท์มากเลย

แต่มันแค่ตัวตัวต่ำเท่านั้น

ขอบคุณครับ
น้องนนใช้จุดแข็งความเป็นคนอีสาน
เลือกเพลงลูกทุ่งอีสานมาร้องได้จับใจคนฟัง
ไม่รู้ว่าน้องฟาริสจะหนักใจไหม
และจะมัดใจกรรมการได้หรือไม่
ต้องมาชมผลงานของน้องฟาริสช่วงหน้าครับ
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก
ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว

เพราะว่าเขาเล่นละครเวทีตั้งแต่เด็กนะครับ
แล้วก็พี่ไอ้ก็ไม่เจอฟาริสเลย สิบสี่ ปีผ่านมาเนี่ยนะครับ
เลขที่ไหนฮะเนี่ย ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศกส่งใจกำโนไปบอกคน
และคิวต่อไปนะครับหนึ่งคิวของน้องฟาริสนะครับ
ที่มากับเพลงคนใจง่ายนะครับผม
บอกได้เลยว่าเพลงนี้เอาใจพี่ไอเป็นพิเศษนะครับ

เปล่านะครับผมไปเอาใจช่วยน้องฟาริสกันเลยครับ

คนใจง่ายของพี่ไอซ์สลันยูนะครับ
แต่ขับร้องโดยน้องฟาลิส
ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเต้นท่าพี่ไอนะครับผม

ก็ยิ่งชอบ ยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหม
คนดี อะบางทีเธอก็ใช่ บางทีก็
ไม่ใช่ ดูเธอมีใจ

ก็เดาใจเธอยาก ไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก
ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว
รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิด
เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอ
ฮอเมื่อเธอไม่เคลินหลอกอะจะเพ้อไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง พร้อมกันครับ จัดจัดจัดจัดจัดจัด จัดจัดจัดจัดจัด
จาดาดาจาจาจาดาดา

อย่าทำให้ฉันใจสั่น

เธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก
ฉันตั้งหลักไม่ทันดูจะรั้งไว้ไม่ไหว
รักมันปักหัวใจทำไงอะจะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
ก อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิด
เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิด
ชอบมาทำให้เธอตลอด
จะเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ขอเสียงทางนี้
ครับผม ทางนี้ว่าไง พี่ไอว่าไงครับผม อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรัก อู้ หู
รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิด
เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิด
ชอบมาทำให้เขินตลอด
จะเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง

ชอบเพลงนี้มาก แล้วก็เคยรู้จักกับพี่ไอซ์ครับ เคยเล่นละครเวทีด้วยกันครับ ตอนแรกพี่ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้จัดจัดดัดเนี่ย
มันมาจากอะไรครับ ฟอริสก็ลองไปพิมพ์ใน YouTube อะครับ พิมพ์จัดจัดดัดแล้วมันก็ขึ้น
เป็นรูปพี่ไอซ์ฟลิกก็เฮ้ย นี่คนที่เราเล่นละครเวทีด้วยฟลิกก็เลยอ้าวอย่างนี้มันต้องฝึกผมก็เลยฝึกจะเจอดัด จะจะเจอดัด เนี่ยครับ เออ เออ เป็นยังไงครับพี่นนท์ครับ เยี่ยมสุดๆเลยครับ ขอบคุณครับ ครับผม มาฟังคณะกรรมการนะครับมาฟัง เจ้าของเพลงเลยดีกว่าครับพี่ไอซ์เป็นยังไง
บ้างครับ คือเขาเป็นเด็กเก่งตั้งแต่เด็กนะฟาริสอะเพราะว่าเขาเขาเล่นละครเวทีตั้งแต่เด็กอะนะครับ แล้วก็เขาก็
เป็นคนจำจำมันต้องจำบทแม่นมากละครเวทีมัน

ก็ไม่เจอฟาริสเลย สิบสี่ ปีผ่านมาเนี่ยนะครับ ฮะ ฮะ สิบสี่เลยเหรอคะนานเกินไป เออ คุณเรียน คุณเรียนเลขที่ไหนคะเนี่ย ผมจะไปสถาบันนั้น ตอนนี้ผมอายุสิบสามปี ครับ สาม ปีกว่าเนาะฟาริสโตเป็นหนุ่มเลยครับ แล้วก็ฟาริสก็ยังเก่งเหมือนเดิม
นะครับฟาริสแต่ว่าตอนนี้พี่ไอต้องฝากฟาริสนิดนึงว่าเข้าใจแหละว่าเด็กผู้
ชายอะพออายุประมาณเนี่ยสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยเสียงมันเริ่มแตกพ่อแม่
ซึ่งฟาริสอะทำอย่างเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดของฟาริสแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะทางกายภาพ
รออีกแป๊บหนึ่งไอ้ไอ้สิ่งที่กายภาพมันกำหนดมา
มันจะทำให้น้องเนี่ยเหมือนหาช่องเสียงของตัวเองเจอ
แล้วก็ปรับไปสู่จุดที่เขาสามารถที่จะออกอาวุธได้เต็มที่มากขึ้น
แต่วันนี้พี่ไอ้ดีใจมากนะครับที่เลือกเพลงพี่ไอ้มาร้อง
เพราะว่าตอนเราเจอกันฟาริสยังไม่รู้ว่าพี่ไอร้องเพลงอะไรเนาะ
แล้วพอฟาริสรู้แล้ว ฟาริสก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเนาะ
แต่ว่าพอพอวันนี้ฟาริสเลือกมาร้องพี่ไอซ์รู้สึกดีใจมาก
ฟาริสคงรู้สึกดีกับเพลงนี้ขึ้นมาบ้างแล้วล่ะครับ

ขอบคุณครับพี่ไอครับ

วันนี้สิ่งที่ฟาริสทำพี่ฝนพอใจมาก
แล้วก็ในส่วนของการแสดงพี่ฝนรู้สึก

กำลังทะเลนทะเลนน่ารักน่ารัก

ฟาริสลดในสิ่งที่ตัวเองล้น
นี่แหละ นี่คือความน่ารัก
เนี่ยครูคนบอกนี่มันภูมิใจมากเลยลูก
แล้วฟาริสจะเก่งขึ้นเรื่อยแล้วก็จะน่ารักขึ้น
จะเข้าไปนั่งในใจของคนได้ง่ายดายเลย
ถ้าเกิดฟาริสเป็นแบบนี้น่ารักแบบนี้ตลอดไป

คือผมชอบในการจัดการลมหายใจของเขา
ในการร้องประโยคของเพลงที่
ใช้ลมหายใจได้แบบไม่ไม่หมดอะ
มันต่อเนื่องแล้วก็การจบประโยคของเพลงเร็วเนี่ย
สำคัญเลยมันจะสนุกไม่สนุกมันอยู่ที่ตอนอะมัน
มันมีมันมีรูปจบอะ อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิด เข้าใจผิด
มาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดอะจะเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง มันมันทำให้เพลงนี้ดูมีสีสัน
แล้วก็ทำให้เพลงนี้มันสนุก
ฝึกต่อไปน้องมีเสน่ห์มากจริงอยู่แล้วครับฟาริสครับ

น้องฟาริสใช้ความเป็นนุ่มน้อยเลือกเพลงของพี่ไอซ์
มาเอาใจพี่ไอซ์โดยเฉพาะงานนี้
กรรมการจะเลือกใครช่วงหน้ารู้กัน
ทั้งสองคนผมว่าน้องเขาเจนเวที

จะทำอะไรก็แล้วแต่ผมว่าเขามีความมั่นใจ
ก็เอาใจช่วยครับสู้ครับผม

คือทีม อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า อย่าทำให้
พี่แซคเป็นยังไงบ้างครับกับโชว์นี้
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการนะครับ

กับน้องเด็กทั้งหกคนนะครับ
มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ
ทั้งสองคนผมว่าน้องเขาเจนเวที

ร้องเล่นจะทำอะไรก็แล้วแต่
ผมว่าเขามีความมั่นใจ
แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมาก

จะชอบน้องนนท์หรือว่าน้องฟาริสนะครับผม
ก็เอาใจช่วยครับสู้ครับผม
ในรอบที่หนึ่งนี้เป็นยกที่เก้าเก็บคะแนน
ยกสุดท้ายของรอบแล้วนะครับ

ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
ตอนนี้ทั้งสองทีมนะฮะ

เดี๋ยวจะเริ่มต้นในรอบใหม่

ให้ได้มากที่สุดของทีมนะครับ
คะแนนนี้จะเป็นของทีมไหน
และสามหนุ่มสามซ่า

ยกที่เก้า ทีมที่ชนะ

เหนือคนละท่านเป็นฝ่ายชนะ
รอบที่หนึ่งยกที่เก้าตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้คะแนนสะสมก็คือทีมสีฟ้าสามหนุ่มสามซ่า
มีคะแนนสะสมอยู่ที่สี่คะแนน
และทีมสีชมพูเสือคนละถ้ำมีคะแนนสะสมมากกว่าหนึ่งคะแนนเป็นห้าคะแนน

ครั้งหน้าในรอบที่สองจะเป็นการแข่งขันแบบโจทย์เพลงพิเศษจากทางรายการ
โจทย์เพลงที่ว่าฝากบอกจากใจครับ

เพราะว่าเขามีไอดอลในดวงใจของเขา
เขาอุตส่าห์อยากจะได้ครูของเขามาสอนบนเวทีแห่งนี้

เราลาไปด้วยบทเพลงเพราะนะครับ
จากคุณครูไอซ์แล้วก็น้องฟาริสนะครับ
ในบทเพลงคนใจง่ายครับ จัดจาระ จัดจัดจาระ จัดจาระจัดจัดอย่าทำให้รัก
เดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก
ฉันตั้งหลักไม่ทันยื้อจะรั้งไว้ไม่ไหว
ปักมันปักหัวใจทำไง
จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิด
เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ
มาทำให้เขินตลอด
ถ้าเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง
สุดท้ายทุกคนพร้อมกันสองมือมา จัดดาดา งู Come on. จัด จัดจัดจัด จัดจัด จัดจัดจัด จัด จัด จัด จัด จัดดา จัดจัดดาดา จัดดาดา จัด
น้องนนใช้ความแซ่บอีหลี
มาเรียกคะแนนจากกรรมการได้สำเร็จ
ทำให้คะแนนของทีมนำไปก่อนเป็น
ต่อสี่ยกหน้าจะเป็นยกพิเศษ
ใครชนะจะได้คะแนนสะสมเพิ่มถึงห้าคะแนน

เช็ดอยู่เนี่ย
ใจสู้หรือเปล่า

หน้าก็ไม่โหดถ้าไม่โสดก็ไม่รู้
ไม่ได้เจ้าชู้พูดเลยไม่เกรงใจ
เหมือนเอาสกลมาเขย่าเข้ากับนครศรีอะเนาะ